คุณผู้ชมชอบแกล้งศรีภรรยาค่ะ
เวลานอนหลับนี่ก็ถ่ายลงถ่ายรูปค่ะ
มีใครกันบ้างนะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ

ค่ะใครติดตามไอจีพี่ปั๊บเนี่ยบอกเลย
เห็นภาพหลุดของเตยเยอะมากโดนแกล้งมาตั้งแต่เป็นแฟนกันคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหลับเผลอตอนไหนถ่าย
เต็มไปหมดเซลฟี่แบบหน้าเสียทรงแบบโอ้โห มาดูเอาพูดตรงๆเตยน่ารักไง
ถ้าเป็นพวกเราเนี่ย แต่หลับอ้าปากก็ยังน่ารักแต่เอาจริงนะน้องเตยเนี่ยหน้าคล้ายมาดามแป้งจ

น้องน่ารักอย่างนี้นะคะ

เนี่ยไม่ถามเมียสักคำว่าเมียแฮปปี้หรือเปล่า
เจอกันแบบนี้ค่ะเป้วงไม้ไม่น้อยหน้าเรื่องแกล้งภรรยานะคะ

มุมยอดฮิตก็นี่แหละต้องเซลฟี่ถ่ายตอนฝ่ายหญิงกลับบนรถ
เอาจริงยุคนี้สมัยนี้ผู้หญิงเราเวลาหลับนะ

เราจะอ้าปากให้กว้างแค่ไหนก็ได้เขาถ่ายไปเราก็ไม่โป๊ะ

เออนะคะมาอีกคู่นึงค่ะ
ถือกติรักดอกจึงหยอกเล่นนะคะ
คุณกันตะถาวรกับศรีภรรยานะคะคุณพลอย
โอ้โหจากเพราะว่าพลอยเนี่ยชอบโชว์หน้าสดนะคะ
คุณกันก็ชอบถ่ายเนี่ยเห็นไหมเทียบกับยายาต้นไม้ไปอีกนะคะ
ซึ่งศรีภรรยาเขาก็แบบว่าไม่ว่าอะไรเพราะว่าเขาหน้าสดอยู่แล้วนะคะ

เรียกว่านะคะแกล้งกันแบบไม่หวั่นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะส่วนคนนี้แถมให้อีกคนนึงละกันค่ะ
ยังไม่ทันได้สละโสดกับใครเขาแต่ก็เพิ่งเริ่มคบกันใช่ไหม
หนุ่มหน่องธนาก่อนหน้านี้เนี่ยแกล้งแม่แกล้งน้อง
ตอนนี้มีแฟนแล้วไงเป็นเหยื่อรายใหม่นะก็เลยแกล้งซะหน่อยน้องแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
ตามที่เห็นนี่แหละค่ะหลับคอพับคออ่อนก็ได้รูปนี้มานั่นแหละ
สกิลการเป็นแฟนนะคะหรือว่าเป็นภรรยาดาราเนี่ยต้องสวยเนาะ
ทุกครั้งที่หลับนะคะเราต้องนึกถึงความเป็นเจ้าหญิงไว้ตลอด